เอาให้ดูหน่อยค่ะเรื่องของการจอดขวางหน้าบ้าน
คราวนี้มันไปจอดขวางหน้าบ้านคนอื่น

ไม่ใช่ค่ะหน้าบ้านตัวเองก็ยังมีที่ว่างนะ
แต่พอไปจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นในนั้นน่ะ
เขามีเด็กขวบกว่าที่ป่วยเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
จะไปหาหมอและเอารถออกไม่ได้ค่ะ
ผมสิพาหลานไปหาหมอนี่ ผมออกบ่ได้

เป็นหยังมันเรื่องของกูจะไปยังยุ่งปะนั่น

สามารถสำนึกคนน่ะนะ หาลูกเมียกูป่วยก็ตายถิ่มมึงซื้อตีแนวนี่
เอาถ่ายเอา ถ่ายเลย บ้านก็มีบ่แต่ว่ามันบ่ว่างเนาะ
คุณผู้ชมลองดูนะประตูรั้วน้ำเงินน่ะคือบ้านของเขา
แต่รถเขาไม่ได้จอดอยู่ในบ้านเอาออกมาจอดขวางอยู่หน้าบ้านของเขานี่แหละ
แต่ว่าบ้านฝั่งตรงข้ามเขาจะเอากระบะออกแล้วมันเอาออกไม่ได้
เพราะว่าติดรถที่มันขวางอยู่แบบนี้ คือแม้แม้ว่ารถเก๋งจะจอดหน้าบ้านตัวเองก็ตามนะ
แต่มันก็ไปขวางการถอยของบ้านตรงข้ามบ้านตรงข้ามเขาบอกว่าเอ๊ะบ้านรถเก๋งเนี่ย
จริงก็มีที่ที่ให้เข้าไปจอดในบ้านได้นะทำไมไม่เอาเข้าไปจอด
มุมของคุณผู้ชมว่ายังไงคิดว่ากระบะสามารถถอยออกมาได้ไหม
แล้วสามารถออกไปโรงพยาบาลได้ปกติไหมคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคือเขาเอามาโพสต์ในติ๊กต๊อกมันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยนะคือมีเด็กหลานชายแหละอายุขวบหนึ่ง
เจ้าของบ้านเขาบอกนะคะเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเจ็ดโมงเช้าเมื่อวันเสาร์
หลานชายขวบหนึ่งป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
ทีนี้ค่ะ หลานเนี่ยมีอาการไอหนักมากเลยก็คิดว่าจะพาหลานไปโรงพยาบาล
แต่ถอยกระบะออกจากบ้านเขาไม่ได้เพราะว่าเอกอะเอกคือเพื่อนบ้านใช่ไหม
บ้านอยู่ตรงข้ามกัน เอา เก๋งมาจอดขวางเอาไว้แบบนี้ เนี่ยฮะบ้าน นู้น
ตรงข้ามบ้านที่เขามีกระบะจะเอาเด็กไปหาหมอก็เลยถอยออกไม่สะดวก
เหตุการณ์นี้อันนี้เกิดขึ้นที่ซอยแสนประเสริฐนะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดร
ทีนี้ พอไปบอก เอก เอกขยับรถให้หน่อยเอกเหมือนกับจะออกมาดู แต่คนก็ย่างหนี ไปบ่ได้บางอย่าง
แต่หลังจากนั้นเอกก็เดินเข้าบ้านไปไปกินข้าวต่อเอ้า
ไม่ได้ถอยไม่ได้ขยับไม่ได้เขยิบรถให้ค่ะ

หลานไม่ได้ไปโรงพยาบาลสุดท้ายก็ต้องพ่นยาที่บ้านไปก่อนนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแต่เจ็ดโมงเช้าถูกไหมแต่กว่าในเอกเขาจะมาขยบรถ ให้เนี่ยครับ
บ้านกระบะเนี่ยฝั่งที่แบบหลานป่วยอะ เนี่ยฮะถ้ามุมนี้เห็นชัดเจนนะ
ใช่ ว่าบ้านเขาก็จอดหน้าบ้านแหละแต่ว่าบ้านหลังรั้วสีส้มเนี่ย
ถอยรถหรือว่าเดินหน้ารถไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเอกขยับไปอีกหน่อยนึง
เดินหน้าไปอีกหน่อยนึงรถกระบะในบ้านหลังนี้น่าจะออกได้ไหม
คุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นนะคะทีนี้เขาแบบเขาโมโหไง
ถ้าเกิดว่าหลานเขาเป็นอะไรมากกว่านี้แล้วจะไปหาหมอแล้วไปไม่ได้เนี่ย
หลานเขาเป็นอะไรขึ้นมาเอกจะรับผิดชอบไหม
บ้านตรงข้ามกันแท้คุณผู้ชมบ้านหลังที่มีหลานป่วยเนี่ยนะ
เขามาอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่ปีสี่แปด ส่วนเอกเนี่ยเพิ่งมาอยู่ปีห้าแปดครับ
แล้วหลังจากมาอยู่แรกๆก็ดีค่ะแต่ว่าช่วงหลังๆเขาบอกว่าเอกเนี่ย
เป็นเหมือนกับสายลับสายสืบให้กับตำรวจอะแล้วก็กลายมาเป็นชอบพูดจา
ยั่วยุโมโหจนมีเรื่องกันหลายรอบแล้ว ครับ อ่า ทีนี้นักข่าวเนี่ยต้องไปคุยกับบ้านฝั่งตรงข้ามด้วย
ก็คือคุยกับนายเอกนายเอกเนี่ยนอนบนเปรย์สบายเฉิบเหมือนกันนะ ใช่
ว่าเขาอยู่ในบ้านเขานะ ใช่ค่ะไอ้คำถามที่อยากรู้
อยากรู้มากกว่าเป็นสายลับอะนะอยากรู้ว่าเอกเอกเอกจอดขวางหน้าบ้านทำไมอะ
เอกเขาบอกแบบนี้ก็วันนั้นจอดตาม ปกติ ไม่เห็นได้ขวางอะไรเลย มันเป็นกระสุน
ถ้าเกิดจะถอยออกมันก็ถอยออกได้นี่นะเอกให้ข้อมูลแค่นี้
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเป็นสายสืบให้กับตำรวจเนี่ยเคย
เคยช่วงนึงที่ช่วยงานแต่หลังไม่ได้ไปแล้วทุกวันนี้ก็รับจ้างทั่วไป
เอกถามจริงเถอะกับบ้านตรงข้ามน่ะมีปัญหามีเรื่องราวอะไรกันมาหรือเปล่า
เขาบอกก็มีที่ผ่านมาก็ต่างคนต่างอยู่มาตลอดไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับฝั่งนั้นนั่นแหละ
ชอบมาหาเรื่องผมก่อนเอกเขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมจริงบ้านอยู่ตรงข้ามกันแท้เนาะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหนักนิดเบาหน่อยน่าจะให้อภัยน่าจะเขยิบให้หน่อย
จะได้ไม่เกิดเรื่อง แต่ตัวคุณเอกเขาก็บอกว่าผมก็จอดหน้าบ้านผม
ทำไมเหรอแต่ว่าเรื่องของจอดหน้าบ้านแล้วมันขวางทางนู้นก็ต้องมีน้ำใจให้กันและกันนะฮะ
โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยที่จอดรถมักจะเป็นปัญหาหลายเคสแล้วนะคะ